หลังวันเผาศพรุ่งขึ้นเป็นวันเก็บอัฐิ สัปเหร่อจะเก็บอัฐิทั้งหมดวางเรียงบนผ้าขาวเป็นรูปคนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก
เมื่อพระสงฆ์มาสวดบังสุกุลให้แล้วจึงหมุนถาดเท่าอัฐิหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกซึ่งหมายถึงการเกิดใหม่
ญาติมิตรจะโปรยดอกไม้เงินเหรียญพรมน้ำอบลงบนเท่าอัฐิแล้วนิมนต์พระมาบังสุกุล
เสร็จแล้วจึงเก็บเท่าอัฐิห่อผ้าไว้เพื่อนำไปลอยน้ำหรือเก็บบางส่วนใส่โกศบูชาไว้ที่บ้านหรือบรรจุไว้ที่เจดีย์ในวัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน